แฟนเพลงตกอกตกใจนะคะสำหรับข่าวคราวที่เกิดขึ้นกับ
น้องอาร์มชุติมาก่อนหน้านี้นั่นเองค่ะที่บอกว่ากำลังเดินทางเนี่ย
แล้วเหมือนโดนลูกหลงนะมีลูกกระสุนปริศนาค่ะ
เข้ามายังรถนั่นเองนะคะกำลังคือเหตุการณ์เนี่ย
คนไล่ยิงกันแล้วกระสุนก็ฉลับมาโดนรถยนต์ของเธอด้วยค่ะ
แต่เดชบุญไม่มีใครเป็นอะไร
น้องอาร์มเนี่ยโพสต์เรื่องนี้เอาไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัวนะฮะ
แฟนคลับที่มาเห็นก็ตกออกตกใจกันแล้วค่ะ
แต่เธอบอกแล้วว่าไม่มีเรื่องรุนแรงอะไรนะคะ

เจอน้องอาร์มชุติมาล่าสุดเมื่อวานนี้ก็สวยขึ้นนะ

พกอะไรติดตัวไว้คะถึงได้แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ

แล้วก็กระสุนน่าจะลงที่พื้นก่อน

โดนข้างรถค่ะหลังหลังอยู่เบาะหลัง
รอรับแต่ตรงนั้นไม่มีคน มี
นั่งทุกคนเลยในรถคือแบบ
เตรียมตัวคือหมอบหมอบเตรียมที่
กลัวมากแต่ว่าคือในใจเราก็คิดว่า
เราต้องมีของดีแหละใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
แต่ว่าในอีกแง่มุมหนึ่งคือเขายิงมาไกล

ก็มีบ้างค่ะหลายหลวงพ่อเหมือนกัน

ใช่ พกติดตัวหรือยังไง คะ หลัง เหตุการณ์ไปก็คือยกขึ้นมาเลยไหมคะหรือว่า อุ้ยยิ่ง
ยิ่งหลังเหตุการณ์ยิ่งพกเยอะกว่าเดิมนะ
บอกเก่าบอกเก่าแม่ย่านาง
บอกเก่าปู่พญานาคปู่ศรีสุโธ
แล้วก็บอก บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้คุ้มครองลูกหลานอะไรอย่างนี้
หลังจากนี้ก็ขอให้มีแต่เรื่องดีนะคะ